สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาไหว้พระองค์ใหญ่นะคะซึ่งปกติค่ะ
เวลาที่เราเห็นพระองค์ใหญ่สีดำๆแบบนี้นะคะ
เราก็จะนึกถึงหลวงปู่ทวดใช่ไหมคะแต่ในยุคนี้สมัยนี้ค่ะ
หลายวัดค่ะนิยมสร้างพระเกจิอาจารย์นะคะ
เป็นพระองค์ใหญ่ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะ
หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่อำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครนะคะแล้วถ้าเราจะนึกถึงพระเกจิอาจารย์
ชื่อดังในย่านนี้ค่ะก็ต้องเป็นหลวงพ่อลุ่ง
แห่งวัดท่ากระบือแห่งนี้นั่นเองค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อเรามาถึงวัดแห่งนี้ค่ะ
ก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อลุ่งองค์ใหญ่นะคะซึ่งถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมค่ะ
มาที่นี่นะคะขอแนะนำเลยค่ะว่าให้มาในช่วงสายๆหรือไม่ก็ตอนเย็นไปเลยนะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่โล่งแจ้งถ้ามาตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายเนี่ย
โอ้โหจะเป็นอะไรที่ร้อนมากมากเลยค่ะส่วนในเรื่องของหลวงพ่อลุ่งองค์ใหญ่นะคะ
ต้องถามเจาะลึกจากลุงนิดค่ะ สวัสดีค่ะลุง นิด ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลวงปู่ลุงเนี่ยนะเราได้สร้างองค์ใหญ่นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงลมดำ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
ไหว้หลวงพ่อลุ่งองค์ใหญ่แล้วนะคะ เราก็ต้องมาปิดทองหลวงพ่อลุ่งในวิหารแห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาจุดธูปจุดเทียนด้านหน้า แล้วค่อยเข้าไปปิดทองด้านในวิหาร
ตั้งแต่หลวงปู่ได้มรณภาพไปเราก็รอรูปหลวงปู่รุ่งองค์เนี้ยเป็นองค์
ในเมื่อหลวงปู่ท่านได้มรณภาพไปแล้วนี่กระดูก
ดังมากราคาเป็นล้านนะ
แล้วก็มีผ้ายันมีเสื้อยัน
มีตะกรุดเก้าดอกตะกรุดโทน

แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยตายโหงไม่มีอะไรกัน
หลายคนเนี่ยเขาจะมาขอพรหลวงพ่อในหลายเรื่องใช่ไหมคะ

มาบอกหลวงปู่ให้ช่วยเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ยนะ

มีข้าราชการมากันเยอะนะ

ใครมากราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่แล้วต้องเป็นตามชื่อของท่าน
แล้วลุงนิดเคยเจอเหตุการณ์ปฏิหารที่เกิดจากองค์หลวงพ่อบ้างไหมคะ
โอ้โหเมื่อปีพศสามแปดนะ
เราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านร้องเพลงไปอย่างเพลินเลยนะ

เปลวไฟกระบอกปืนมันอยู่หลังมือนี่
มันยิงมันไม่ถูกแล้วมาถูกได้ตรงนี้อย่างที่เห็น

โอ้โหปืนจ่อตรงนี้แล้วคือไม่เข้าเลยเหรอคะ?

ตำรวจมาเก็บปอกกระสุนปืนให้เราไปดูเนี่ยเก้านัด
พอเราเห็นลูกปืนเลยข่าวสุดเลย

อีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะถ้ามาที่วัดนี้
ต้องมาที่วิหารพระประธานพรให้ได้เลยค่ะ
เพราะว่าด้านในนะคะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่
สร้างตั้งแต่สมัยหลวงปู่รุ่งท่านยังมีชีวิตอยู่
หล่อที่วัดนี้เองทำพิธี

เด็กนักเรียนมั่งชาวบ้านเนี่ยช่วยกัน
ดึงเข้ามาประดิษฐานในวิหารตรงนี้

โดยมากนะจะขอกันเรื่องโชคลาภนะ
มาขอกับหลวงพ่อประธานพรเนี่ยไม่ผิดหวังจริง
ไหว้พระชมพิกัดเฮงกันมาหลายจุดแล้วนะคะใน
ไหนมาวัดทั้งทีค่ะก็ต้องเข้าไปกราบพระประธาน

ค่ะ อาตมาภาพก็ขออำนวยพร
ให้ผู้ชมรายการตลอดข่าวนี่นะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
บุญบารมีพ่อใหญ่ในอุโบสถนี้

ถ้ามีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรือง
ในชีวิตกิจการงานสุขกายสุขใจ

พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบหลวงพ่อลุ่งค่ะ

จะมีตลาดลุ่มประชารัฐริมน้ำนะคะ